ทีนี้มาดูเหตุสุดสยองหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะคุณตาเข้าไปหาของป่า
แล้วปรากฏว่าเข้าไปในป่าเจอไฟไหม้ป่า
ทีนี้พยายามที่จะวิ่งหนีตายค่ะ
แล้วปรากฏว่าไปพลัดตกเขาแล้วคุณผู้ชมดูสภาพสิคะ ครับ
นี่ตกลงมาอยู่ในสภาพนี้
ไม้เนี่ยเสียบเข้าไปที่รูทวารขออภัยแบบนี้เลย
คือตกลงมาเนี่ยไม้ที่อยู่ข้างล่างเป็นตอเนี่ย
มันเสียบเข้ารูทวารส่วนเสื้อผ้าของคุณตา

เหลือแต่กางเกงชั้นในแบบนี้นะคะ

นี่คือคุณตาแลจุ้ยอ่วมอายุเจ็ดสิบสองปี
เป็นชาวบ้านอำเภอเวียงป่าเป้าที่จังหวัดเชียงราย
แล้วสภาพศพก็เสียชีวิตแบบสุดสยองเหลือเกินนะคะ
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้อยู่ที่ดอยปากกองตำบลป่าเมี่ยง

แล้วเบื้องต้นตำรวจก็สันนิษฐานว่าสันนิษฐานว่าคุณตาแล
น่าจะเข้าไปหาของป่าแล้วจังหวะนั้นไฟไหม้ป่าพอดี
คุณตาก็เลยพยายามวิ่งหนีจนมาพลัดตกเขา
กิ่งไม้เสียบเข้าที่รูทวารแบบนี้
แล้ว หลัง จากนั้นก็โดนไฟป่า เนี่ยไหม้ ร่างซ้ำ จน ถึงแก่ ความตายนะคะเห็น ในนี้ไม่ชันนะครับ แต่ ดู จริงๆนี่ อย่างชันครับ
พอชาวบ้านเขามาช่วยกันดับไฟป่าเนี่ย
ไปเจอร่างของคุณตาแลโดนไฟคลอกเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ก็มอบศพของคุณตาแลให้กับกู้ภัย
นำส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต อีกครั้งนะคะ เดาหมื่นเนาะ